สวัสดีค่ะ สัญจรทั่วอาทิศ ไปกับตลอดข่าวนะคะ สวัสดีครับ เกาะติดทั่วไทย
เปิดมาก็หอบแล้วนี่ นี่เต้นเต้นเพื่อเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเป็นอะไรเนี่ย จุบ
เดี๋ยวเรียกพยาบาลเรียกโรงพยาบาลมาก่อนดิไหวไหมเนี่ย เออ ไหวไหว ไม่ได้เต้นนานไง
เอาเข้ามาแบบนี้คึกคักกันหน่อยเพราะว่าต้องเต้นเรียกน้ำย่อย
ข่าวแรกของเราในวันนี้จะคุยกันเรื่องไส้

ไส้ของเจ้าเครป

ลากไส้คุณก็ชอบ
ไม่ใช่เดี๋ยวจะพาไปนี่จังหวัดอ่างทอง
เขาบอกว่าไส้มันทะลักทลายดูสิ
ชิ้นใหญ่มาก แค่ขนาดเครปก็ใหญ่แล้วนะคุณผู้ชมนะ
นี่แหละครับร้านนี้ไฟวอบแวบ
เห็นไกลนึกว่าซุ้มยาดอง

ไม่ใช่นะ ทั้งหมดนี่คือไส้ที่จะสามารถใส่ลงไปในเครปได้เหรอ? ไม่เกี่ยวอะไรกับของมึนเมา
ใช่ครับ โอ้โหมาแบบไม่มีหั่นไม่มีอะไรเลยเหรอ

เขาถึงบอกไงว่ามันคือเครปญี่ปุ่นไส้ทะลักที่จังหวัดอ่างทอง
เจ้าของร้านก็คนนี้ครับนางวิจิตสุขมี
อายุ สี่สิบ ปี หรือว่าที่ลูกค้าเขาเรียกกันติดปากว่า

จะขายอยู่ริมถนนอ่างทองโพพระยาอำเภอเมืองอ่างทองนะครับ
เขาบอกว่ามีลูกค้าเนี่ยทั้งขาจรขาประจำพากันมารับบัตรคิว
แล้วก็เขียนรายละเอียดสั่งซื้อกันไว้อย่างคึกคัก
ต้องรอคิวนะไม่ใช่ไปถึงแล้วทานได้เลย

ใช่ครับแล้วลูกค้าที่ไปนะครับ

เครปไส้ทะลักของป้าวิจิตรเนี่ยอร่อยเนื้อแน่นนะครับคุณผู้ชมครับ

เป็นแม่ค้าขายเครปญี่ปุ่นมานานกว่าสี่ปีแล้ว
โอ้โหประสบการณ์เนี่ยแน่นปั๊กเลยทีเดียว
เธอนั้นจะขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้างตระเวนขายไปตามสถานที่ต่างนะครับ
สถานที่ประจำจะอยู่ตรงข้ามโรงแรมอ่างทอง
และมีเมื่อ๓๔เดือนที่ผ่านมา
เขาบอกได้ปรับปรุงรสชาติเพื่อให้หลากหลายมากยิ่งขึ้น
เป็นการเอาใจแล้วก็เพิ่มทางเลือกให้แก่ลูกค้า
อย่างแรกเลยก็คือเพิ่มเนื้อเครปให้มีทางเลือกมากยิ่งขึ้น
ก็คือมีหลายรสชาติ ตัวแป้งใช่ไหม น้องใบตอง ลองฟังดูก่อน

มีรสวานิลารสโกโก้แล้วก็รสชาโค
สามรสชาตินี้น้องใบตองชอบแบบไหน
ชอบแบบชาโคชอบดำ
ชอบดำ ชอบอะไรที่มันดำ ใช่ แล้วต้องใหญ่ด้วยไหม?
ใหญ่ดำแน่นเนี่ยไส้เครปแน่น

ไม่เนี่ยร้านนี้ต้องลองแล้วล่ะคุณ
แล้วก็นอกเหนือจากนี้ไส้เนี่ยเพียบเลยนะครับ
มีให้เลือกถึงสามสิบเอ็ดไส้เอาแค่ยกตัวอย่างมาละกัน
แฮมปูอัดเบคอนกุ้งมายอนเนส ลูก้ เกดและสตอเบอรี่ โอ

เอาพริกเผาหมูหย่องก็ได้มีคุณผู้ชมส่งมาว่าชอบทาน
ไส้เยอะนี่แหละ ที่แรกก็มีอยู่สามสี่อย่าง
ไปมาก็เลยคิดอยากลองแบบแปลกๆใหม่ๆก็เลยพลิกแพลงเอา เลย เอ๊ะออกข่าว
ได้มาแบบนี้ก็เลยลูกค้าก็ชอบใจ
ไส้หมูไส้ไก่ไม่มีนะ ไม่มี
ไม่มีเอาแบบปกติที่เขาทานกันเนี่ยมีกล้วยหอม
มีให้เลือกเยอะนี่กล้วยหอบนี่สาวก็ชอบ
เอาละครับ บอกเลยนะครับว่าจะไม่ให้ลูกค้าเนี่ยเขาชอบได้ยังไง
แต่ละชิ้นแต่ละไส้เนี่ยเขา มาแน่น ล้นทะลักครับราคา
เนี่ยแพงไหมถูก๒๕๓๐บาทเท่านั้นอาจจะแพงขึ้นมาอีกนิด
ถ้าหากว่าเพิ่มไข่เพิ่มไส้ก็จะคิดเพิ่มอีก๕บาทเท่านั้นเองครับ
ค่ะ คือปกติถ้าไส้แน่นขนาดนี้เนี่ยมี ห้าสิบหกสิบ บาทแล้วนะ
ต่อแผ่นหนึ่งที่เราหาได้โบโลน่าชิ้นเท่านี้แฮมชิ้นเท่านี้
โอ้โหไหนจะใส่กงใส่กล้วยลงไปอีก เดี๋ยวเดี๋ยวกล้วยมันไม่
เป็นหวี แล้วค่อยตัดไง เขามาเป็นชิ้น
โอ้โหคุณจับกล้วยมาชิ้นเข้าข้อมือที่ผมตกใจหมดเลย
เป็นกล้วยทั้งหวี ตรงนี้คือก้านกล้วย
โอ้โหถ้ากินเยอะขนาดนั้นไม่ต้องใส่บนเคปแล้วใหญ่เกิน
เอาเอาแค่พออิ่มแล้วกันแต่ถ้าเกิดยังไม่อิ่ม
อันนี้เดี๋ยวพาทานของหวานแล้วไปโต้รุ่งกันหน่อย
พาไปทานข้าวต้มโต้รุ่งร้านนี้ขายดิบขายดีมาก
และที่สำคัญทานข้าวต้มทานก๋วยจั๊บเนี่ยได้ทานกล้วยฟรีอีกด้วย
โอ้โหนี่ไงของชอบของทีเด็ด
กล้วยนะคะก็จะมีเม็ดมะขามคั่วรวมไปถึงลูกอมแจกฟรีด้วยนะคะ
ที่จังหวัดสุรินทร์ส่วนที่ยะลาค่ะ
ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ขายดิบขายดีขายดี
ขณะที่เขาบอกว่าต้องจำกัดปริมาณต่อวัน
ขายแค่เพียงหนึ่งร้อยถ้วยเพราะว่ามันเยอะมากลูกค้า
แต่ลูกค้าถ้าเกิดจะไปทานต้องทำยังไงรู้ไหมคะ
โทรศัพท์ใช่ไหม โทรสั่งจองล่วงหน้าด้วย
ไม่อย่างนั้นอดนะจ๊ะเอาไปติดตามกันค่ะ
ฟุตบาทริมถนนศิโรรสย่านตลาดเก่าเขตเทศบาลนครยะลา
มีร้านค้าขายก๋วยเตี๋ยวแบบปูเสือนั่งกินบนฟุตบาท
มีลูกค้านั่งกินเป็นแถวยาวจำนวนมาก
นายฮานาฟีหอมจันทร์เจ้าของร้านบอกว่า
ขายก๋วยเตี๋ยวกับภรรยาสองคนทั้งให้บริการลูกค้า
เสิร์ฟอาหารรับออเดอร์จากโต๊ะในร้าน
และรับโทรศัพท์การจองของลูกค้า บางวันมีลูกสาวไปช่วย
นายฮานาฟีบอกว่าได้ไปเรียนรู้สูตรการทำก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อย
มาจากเจ้าตำรับจังหวัดปฐุมธานี
แล้วกลับมาเรียนรู้จากพี่สาวอีกเกือบหนึ่งปี
สูตรนี้เป็นสูตรดั้งเดิมที่ปฐุม
คือเรียนมาสี่คนเรียนมาสี่คน
ทั้งก๋วยเตี๋ยวเนื้อแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวเรือแล้วก็มาดัดแปลง
เป็นสูตรเฉพาะของร้านเด็กปฐุมเลย

ลูกค้าบางคนที่เป็นลูกค้าประจำ

คือถ้ามาปุ๊บคิวจะยาวมาก

รอถึงหนึ่งชั่วโมง
ร้านนี้เขาจำกัดถ้วยการขายนะครับ
ขายเพียงวันละประมาณหนึ่งร้อยถ้วย
ซึ่งพอดีกับการต้มน้ำซุปสองหม้อ
และใช้เวลาขายแค่ สามถึงสี่ ชั่วโมงเท่านั้น

ก็อย่าลืมโทรจองล่วงหน้ากันนะครับ ใครบอกของฟรีไม่มีในโลก นอกจากซองกฐินและผ้าป่าแล้ว
ยังมีที่เมืองสุรินทร์แค่อุดหนุนข้าวต้มราคาย่อมเยาว์
เพียงชามละ ยี่สิบ บาท หรือสั่งก๋วยจั๊บชามละ ยี่สิบห้า บาท
มาซดสักถ้วยก็กินฟรีไปเลยทั้งกล้วยเม็ดมะขามคั่ว
หรือลูกอมตามอัธยาศัย สนใจไปลองอุดหนุนได้
ร้านข้าวต้มเปิดทุกวันตั้งแต่เวลาสี่โมงเย็นจนถึงตีห้า
เรียกว่าขายกันแบบโต้รุ่งกันเลยทีเดียวครับ
จนกลายเป็นขวัญใจวัยโจหรือนักเที่ยวยามค่ำคืน
คุณสำเริงคงขุนทศเจ้าของร้านบอกว่า
ขายมานานกว่า ยี่สิบ ปี เคล็ดลับข้าวต้มแสนอร่อยของทางร้าน
คือใช้ข้าวสารหอมมะลิสุรินทร์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ชั้นสองคัดพิเศษ
มาทำข้าวต้มส่งเครื่องหม้อใหญ่
เคี่ยวไปพร้อมกับกระดูกหมูหมูสับและเลือดหมูจนเปื่อย
นุ่มละเอียดน่ารับประทานก่อนตักใส่ชาม
โรยหน้าด้วยผักชีหมูยอกระเทียมเจียวแค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟ
ส่วนบนโต๊ะมีถั่วงอกสดและไข่ต้มฟองละ ห้า บาทไว้บริการ
และอีกเมนูที่อร่อยไม่แพ้กันก็คือก๋วยจั๊บน้ำข้น
สูตรเด็ดที่ลูกค้าต่างติดอกติดใจเป็นแถวๆครับ
ผมสั่งอะไรมากินคะเนี่ย

ลูกอมกล้วย ฮะลูกอมเนาะ ร้านข้าว
ต้มเจ้านี้เห็นว่าขายดีมีทั้งลูกค้านั่งกินในร้าน
ขณะบางรายก็สั่งกลับไปรับประทานกับครอบครัว
แต่ละวันสร้างรายได้วันละหมื่นบาทขึ้นไป
เชื่อเลยว่าขายดีจริงครับ

ก็รองท้องด้วยกล้วยเม็ดมะขามคั่วแล้วก็ลูกอม เยอะเดี๋ยวอิ่ม
ก่อนอาหารที่สั่งมา ใช่เอาล่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวพักเบรกสักครู่ช่วงหน้า ไม่คุ้มนะจะบอกให้
มีเรื่องราวของสัตว์โลกน่ารักในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมา

คุณผู้ชมคะดิฉันกำลังเก็บใบเหลียงอยู่ค่ะ
ซึ่งใบเหลียงนะคะเป็นผักพื้นบ้านของชาวใต้ค่ะ